มาดูคดีหวยสามสิบล้านที่ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ
คดีนี้ยังอีกยาวไกลนะคะระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
คือก่อนหน้านี้ค่ะทนายความส่วนตัวของครูปรีชาออกมาบอกว่ามีหลักฐานทีเด็ดเลย
ครูปรีชาไปที่ตลาดนั้นจริงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกศูนย์
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมทนายตั้มออกมาเลยนะคะ
ท้าพิสูจน์ค่ะแน่จริงเอามาเลย
กล้องวงจรปิดที่ว่าเนี่ยท่านได้แต่ใดมามีจริงหรือเปล่า
เอามาดูหน่อยซิแล้วก็ถามตอบกลับไปนะคะ
ว่าทำไมตั้งแต่สารชั้นต้นท่านไม่เอาคดีเนี่ย
ไม่เอาหลักฐานนี้มานะคะตั้งแต่แรก
ทนายตั้มบอกว่าตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะคะว่าจะยื่นหลักฐานใหม่ได้อย่างไร

หากจะมีการฟ้องร้องเป็นคดีใหม่ในประเด็นที่มีการโต้เถียงเรื่องของกรรมสิทธิ์ลอตเตอรี่
ก็จะเป็นการฟ้องซ้อนมันทำไม่ได้
ทนายตั้มบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีกล้องวงจรปิดก็สามารถยืนยัน
ทำไมถึงเก็บไว้จนสารมีคำสั่งพิพากษาไปแล้วจึงมาอวดอ้างทีหลัง
ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกศูนย์ เพราะว่าจับจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ทำไมนะตอนนั้นเนี่ย ครูปรีชาถึงไม่เอาคลิปมายืนยัน
แล้วก็อยากฝากไปถึงครูปรีชานะคะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยกองปราบ
อาจจะมีการสรุปสำนวนคดีมีความเห็นสั่งฟ้องคดีที่ครูปรีชากับพวกเนี่ย
โดนแจ้งข้อหาให้การเท็จแล้วควรจะนำกล้องวงจรปิดเนี้ย
ไปให้ตำรวจกองปราบเพื่อไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ
ครูปรีชาเนี่ยจะมามุกไหนนะครับแต่ว่าจะมายังไงก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วหลักฐานมันต้องไปยื่นตั้งแต่ชั้นพิจารณาแล้วเขาเปิดโอกาสให้สู้คดีอย่างเต็มที่
ตอนนั้นทั้งกองปราบทั้งผมนะครับก็ออกมาพูดผ่านสื่อ
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาปี หกสิบ นะครับ
ก็สมควรที่จะไปเอาหลักฐานไปยื่นตั้งแต่ในชั้นศาลแล้วนะครับ
นี่ทนายตั้มก็ให้สัมภาษณ์ท่าทางมั่นอกมั่นใจมากเลยนะ
ว่าครูปรีชาไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไรที่ยืนยันหรอกค่ะ
ถ้าเกิดมีเนี่ยควรที่จะเอามาเป็นหลักฐานตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีการนัดไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่นายแผนหรือว่านายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
ยื่นฟ้องหมวดจรูนฐานความผิดแจ้งความเท็จ
เมื่อวานนี้สารพิจารณาแล้วมีคำสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราว
เพื่อไปรอฟังคดีที่หมวดจรูนเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับนายแผนที่กองปราบในข้อหาให้การเท็จเหมือนกัน
ซึ่งศาลเนี่ยเลื่อนนัดมาฟังคำให้การมาฟังผลของพิจารณาคดีเนี่ย
พร้อมกันก็คือวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ